จัดงานโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิด
อยู่หัวโดยเจ้าหน้าที่รัชธรรมเรือนจำพิเศษมีนบุรี
ญาติผู้ต้องขังและพ่อค้าแม่ค้า
ที่ได้รับอนุญาตให้นำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในเรือนจำ

ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศา ห้า ธันวาคมมหาราช

ยังร่วมกันถวายสัตว์ปฏิญาณ
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เป็นข้าราชการและประชาชนที่ดี

ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน

พร้อมแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขณะเดียวกันทางเรือนจำยังจัดโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิด
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่สารตัดสินคดีเป็นที่สุดแล้ว

ได้พบปะพูดคุยกับญาติเป็นวันสุดท้ายในช่วงของการจัดกิจกรรม
โดยมีผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์พบญาติกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนครับ